ผู้ชมครับยังจำเรื่องราวของวัดท่าผู้ราชบำรุงที่กาญจนบุรีได้ใช่ไหมฮะ
ที่มีศูนย์บำบัดยาเสพติดนะครับ

แล้วก็มีญาติเนี่ยเขาไปร้องเรียนผ่านหมอปลาบอกไปช่วยหน่อยเถอะนะ
ลูกหลานเข้าไปบำบัดยาเสพติดเนี่ยโอ้โหมันเหมือนเหมือนอยู่นรกบนดิน
สุดท้ายเขาก็ไปตรวจสอบกันไปดำเนินการกันก็ถูกปิดศูนย์ไปแล้ว
แต่มันมีเรื่องเพิ่มเติมก็คือ
หมอปลาเนี่ยบอกว่าญาติของคนที่เขาส่งคนไปบำบัดที่นั่นเนี่ยถูกเรียกเก็บเงิน
ลักษณะเหมือนเป็นการเก็บเงินค่าหัวคิวหรือค่าจัดการอะไรก็แล้วแต่
จากเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ร้อยเอ็ด
นี่หมอปลาก็ถูกทางตำรวจร้อยเอ็ดเขาฟ้องร้องอยู่

นี่นะฮะแต่ล่าสุดเนี่ยมันมีคลิปเปิดเผยมาแต่เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่กรสินนะฮะ
คือมีคนบอกว่าเขาถูกตำรวจเนี่ยบุกเข้ามาจับกลุ่มที่บ้าน
ก่อนจะส่งไปบำบัดยาเสพติดที่วัดท่าผู้ราชบำรุงที่กาญจนบุรี
ทั้งทั้งที่เขาไม่ได้เสพยาเสพติดแล้วก็เรียกค่านำส่งด้วย
นี่เขาบอกเขามีคลิปเป็นหลักฐานเดี๋ยวไปดูก่อนนะฮะ
เอาไป นั่งลง เอาไปตำรวจ นั่งลงใส่กุญแจลงตรงพอได้แล้ว เฮ้ยเอากุญแจเอากุญแจ นี่ นี่นี่นี่นี่ อามพายายออกไปข้างนอก
โอ้มึงนี่ก็กูรีบตัวหน่อยยังขวาง

มึงเนาะหมาเอ้ยพี่เดี๋ยวไปขังไว้ให้คืนนึงเด้อมึง จ้า กันเอาไปผัวกันเอา

แดงสองศูนย์ เดี๋ยวนะ
อื่นให้หนูไปเอ่อเขาไปสถานีตำรวจเลยแม่นบ่ค่ะ

ศูนย์สามสนับสนุนรับตัวผู้ต้องหาเมาอารวาส
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่บ้านหลังหนึ่งนะครับ
ในพื้นที่ที่กาลสินค่ะนะ
ก็จากชุดจากเครื่องแบบก็เห็นว่าเป็นตำรวจนั่นแหละนะครับ
คุมตัวผู้ชายคนหนึ่งลักษณะคลุ้มคลั่งอยู่ในบ้าน
แล้วญาติเนี่ยแจ้งว่าเมาแล้วอารวาสช่วยมาพาตัวไปหน่อย
เจ้าหน้าที่มาถึงก็เนี่ยฮะก็ใช้ลักษณะการจับกลุ่ม

แต่สุดท้ายก็สู้แรงเจ้าหน้าที่ไม่ไหวนะฮะ
ก็ถูกนำตัวขึ้นรถไปนะครับ จับใส่กุญแจมือ
ญาติญาติมาช่วยด้วยอะถึงขั้นต้องหิ้วแล้วก็อุ้มขึ้นรถกระบะนะฮะ
ขึ้นท้ายรถกระบะของเจ้าหน้าที่ไปโรงพักนะครับ คือหลังจากที่พาไปโรงพักเนี่ย
นี่ทีแรกเขาจะไม่ขึ้นนะฮะเดี๋ยวต้องอุ้มขึ้นไปเลย
พอพาไปโรงพักเสร็จแล้วเนี่ยผู้ชายคนนี้
ถูกส่งไปบำบัดยาเสพติดที่ศูนย์บำบัดและฟื้นฟูยาเสพติด
วัดท่าพุราชบำรุงที่ด่านมะขามเตี้ยกาญจนบุรีนะฮะ ที่เพิ่งมีข่าวกันไปว่า
โอ้โหเหมือนนรกบนดินอะ นี่ตอนนี้เขาไม่ยอมขึ้นนะ
กุชินารายที่กาลสินนะครับท่านผู้ชมครับ
และชายที่ปรากฏในคลิปที่ท่านดูอยู่เขาเป็นหนึ่งในผู้บำบัดยาเสพติด
ที่หมอปลามือปราบสัมภเวษีนะแล้วก็ทนายความเนี่ย
ไปช่วยเหลือนะครับจนกระทั่งทางจังหวัด
ทั้งทางท่านผู้ว่าหรือว่าทางตำรวจเนี่ยมาดำเนินการไปเรียบร้อยแล้ว
เกี่ยวกับศูนย์บำบัดตรงนี้นะครับ
แล้วนี่ก็คือหนึ่งในสิ่งที่เป็นหลักฐานที่ทางผู้บำบัด
ที่เขาถูกส่งมาบำบัดเขาบอกเขามีหลักฐานยืนยัน
ว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ผู้ชายที่ถูกตำรวจคุมตัวคนนี้นะฮะสมมุติว่าเขาชื่ออ้วนกันแล้วกัน
เขายอมรับกับเรานะครับว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
เขาถูกเจ้าหน้าที่ทำร้ายร่างกายหลายอย่างนะทุบตีด้วยเหยียบเข้าที่หน้าด้วย
ที่เห็นเขานิ่งไปเนี่ยก่อนจะถูกอุ้มมาเนี่ยตรงนี้เขาแกล้งสลบ
เพราะไม่อยากถูกทำร้าย วันเกิดเหตุเขายืนยันว่าเขาไม่ได้เสพยาเสพติดนะฮะ
แล้วไม่ได้ทำผิดอะไรด้วยนะหมายถึงวันเกิดเหตุนะที่เขาบอกเขาไม่ได้เสพยานะ
แล้ววันนั้นเขาไม่ได้ทำผิดอะไร แต่ก่อนเกิดเหตุมีวัยรุ่นเข้ามาทำร้ายเขาที่บ้าน
แล้วส่งเสียงดังเออะโวยวายคนก็เลยมองว่าตัวเขาเนี่ยอารวาสทำร้ายตากับยาย
ความจริงแล้วอ้วนบอกไม่ใช่เลย จากนั้นตำรวจก็มาแล้วเอาตัวเข้าไปไปคุมขังที่สภ.กุชินาราย
คุมขังอยู่สี่วันจากนั้น อ้วนบอกว่าผมก็ถูกส่งไปที่ศูนย์บำบัดยาเสพติด
ที่วัดท่าผู้ราชบำรุงที่กาญจนบุรีนะตอนที่จะถูกส่งไปเนี่ย เจ้าหน้าที่อ้างว่า
ญาติให้พาตัวบำบัดสิบสี่วัน แล้วห้ามติดต่อกับญาติให้อยู่สิบสี่วัน
จนมารู้ตอนหลังว่าโอ้โห มีค่าดำเนินการส่งมาเนี่ยครอบครัวต้องจ่ายไปตั้งหกหมื่นกว่าบาท
มันมีคนปีนหน้าต่างขึ้นมาทางรถยายขึ้นมาทางหลังรถมันมันกระโดดมาฟันผม
ผมก็เลยเรียกเรียกตาให้ขึ้นมาช่วยพอดีตาวิ่งขึ้นมามันก็โดดหน้าต่างกลับออกไปแล้ว
มาจากผม เขาที่ว่าเนี่ยคือญาติหรือคนข้างบ้าน

ถามผมถามทุกทุกเช้าเลยครับ
เขาก็บอกว่าหน้าตามึงเนี่ยยังไม่ส่างเลยนะ
ยังไงยังมามึนเมาอยู่นะ

ผมก็เลยถามว่าจับผมข้อหาอะไรครับ

แล้วก็วันที่วันที่สามมีรอยเวรมาอีกคนนึง
เขาก็เลยบอกว่าไปบำบัดสักสิบสี่วันนะ

เขาก็เลยบอกว่าเออไปบำบัดยาบำบัดอย่างนั้นอะ
เอาตรวจผมพ่อป่ะล่ะครับถ้าเอาผมไปอะ

ไม่มีอยู่แล้วครับเพราะว่าผมไม่ได้เสพไปวันนั้น
ส่วนแม่ของอ้วนนะฮะบอกกับเรานะครับ
บอกว่าหลังจากลูกชายถูกจับไปในคืนวันนั้นนะ
เจ้าหน้าที่ห้ามญาติไปเยี่ยมนะฮะ

มาเยี่ยมไม่ได้เพื่อความปลอดภัย
เพราะตอนนี้ลูกชายเนี่ยยังมีอาการลักษณะเมายาเสพติดอยู่
จากนั้นลูกชายเนี่ยก็ถูกส่งไปบำบัดที่ศูนย์บำบัดยาเสพติด
วัดท่าผู้ราชบำรุงที่กาญจนบุรี
คือมีคนเขาอ้างว่าเป็นสถานที่บำบัดยาของตำรวจนะฮะ
แต่ว่ามาทราบตอนหลังก็คือโอ้โหมันนรกบนดิน
คือเขาบอกเขากลัวตำรวจจะมาตามจับตัวอีก
ช่วงที่เจ้าหน้าที่จะพาไปบำบัดใช่ไหมคะ
วัดป่าพุราชบำรุงเนี่ย
สถานที่บำบัดของ เหมือนกับเป็นของตำรวจนะคะเป็นเป็นตำรวจดูแลอยู่กับ กับพระที่วัด เขาบอกว่าบำบัดออกมาแล้วทุกคนจะหายทุกคนจะดีตรงนี้น่ะ
แม่น่ะไม่ไม่ทราบว่าจ่ายไปเท่าไรแต่ ทางบ้านบอกว่า ก็ครึ่งแสนเหมือนกันค่ะ
จ่ายไปหลักครึ่งแสน ตอนนั้นแม่ไม่มีตังค์
ทีแรกแม่โอนไปให้สองพันเพราะที่บ้านไม่มีตังค์
ช่วงโควิดมันทำมาหากินไม่ได้ แล้วทีนี้ ก็เลยไปหยิบยืมมา
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราเนี่ยค่ะได้คลิปจากญาติของผู้เข้ารับการบำบัดยาเสพติด
ที่มีการอ้างว่าเป็นตำรวจในจังหวัดกาลสิน แล้วก็เรียกรับเงินจากญาติผู้ที่จะเข้ารับการบำบัด ครับ
เป็นค่าดำเนินการนะคะแล้วก็ถูกส่งไปที่เดียวกันที่กาญจนบุรีที่เขาเรียกกันว่าเป็นนรกบนดิน

บัดนี้หมื่นสามเนี่ยเหลืออยู่นี่สามหมื่นเจ็ดนี่เป็นเงินค่าเดินทางตำรวจสามคนสองหมื่นสองคืนครับ สามหมื่นเจ็ดของผมนี่ หมื่นสามเนี่ยได้มากระเสียเพราะว่า
กันนี่ก็คือหมื่นหนึ่งอีกสามพันค่าเสื้อผ้ายังมันเดือนแรก เอาใจ อยู่ครับ แต่ว่าเดือนต่อมานี่ซ้ำผมไปให้งานฟรียายเพราะอย่างผมจะต้องดึงเงินมาอีก ปีหนึ่งหมื่นสองในเงินสามมันจะดึงมาหมื่นสองอะ ซอยมือเจ้านะครับมีแต่เฒ่าสองเฒ่าหากิน หายา
คือนี่เป็นคลิปที่ญาติของผู้บำบัดยาเสพติดรายหนึ่ง
เขาแอบถ่ายเอาไว้ค่ะคุณผู้ชม
คือเป็นลักษณะที่คล้ายกับว่าตำรวจเรียกเงินค่านำส่งลูกชาย
ไปบำบัดยาเสพติดที่วัดท่าผูห้าหมื่นบาท
ญาติก็เตรียมเอาไว้
คือเตรียมเงินเอาไว้เตรียมจะพาไปแหละ
เพราะว่าอยากให้ลูกเลิกยาเสพติด
แต่ตำรวจนายนี้อ้าวเรียกเพิ่ม
บอกว่ามันเป็นค่าแรกเข้าหนึ่งหมื่นบาท
ค่ารายเดือนอีก สองพัน บาทต่อเดือน
แต่ญาติบอกว่าโอ้โหรายเดือนจ่ายได้แค่เดือนละพันเท่านั้นแหละ

ก็เลยไปคุยกับแม่ของผู้บำบัดยาเสพติด
ชาวอำเภอกุชินารายจังหวัดกาลสิน
จ่ายเงินให้กับตำรวจนายนี้นะคะ

ช่วงเดือนมีนาคมปีนี้ล่ะค่ะ
ที่ผ่านมาลูกชายเสพยาแล้วอลวาด
ก็เลยแจ้งตำรวจให้ควบคุมตัว
เอาไปขังเอาไว้ที่สพกุชินาราย

เดี๋ยวจะส่งไปบำบัดที่ศูนย์บำบัดยาเสพติดนะ
แต่ว่ามีค่าใช้จ่ายนะ ห้าหมื่นสี่พัน บาท
แล้วก็ต้องจ่ายให้ศูนย์เดือนละห้าพัน
ก็ตัดสินใจว่าเอ๊ะส่งลูกไป
อันนี้คือศูนย์ที่แม่ห้องศรนะ

ศูนย์ส่งกลับบอกลูกแม่อารวาสมาก อ่า
สุดท้ายอยู่ที่ศูนย์บำบัดยาเสพติด

ตำรวจคนเดิมก็เลยบอกว่าเอางั้นเปลี่ยนที่ไหม ครับ

บำบัดที่วัดท่าผู้กาญจนบุรีดีกว่า
แต่ก็มีค่าดำเนินการเหมือนกัน
ครั้งก่อนจ่ายไปตั้งห้าหมื่นกว่า
พอย้ายที่ต้องจ่ายอีกอะ

ต้องจ่ายอีกนะสามหมื่นสามพันบาท
แล้วก็ต้องจ่ายให้ศูนย์เดือนละสองพันบาท

แต่ลูกไปอยู่ที่วัดท่าผู้
กลายเป็นว่าลูกหายไปเลยติดต่อไม่ได้เลย

เราก็เลยได้คลิปนี้มาจากคุณแม่ ตอนแรกเขาบอกราคาห้าหมื่นสี่ตกใจนะ ทำไมแพงขนาดนั้นก็นึกว่าจะไม่
ถึงขนาดนั้น เรา

เขาถึงทำให้ ก็ตำรวจ ใครเป็นคนมารับ

เขาบอกว่าตรงนั้นมันเป็นวัด
แม่ก็เข้าใจว่าวัดก็มีพระเนาะบินทบาท

เราก็นึกว่ามันจะไม่เป็นแบบนี้นะ
โอ้โหแม่คิดว่าลูกจะไปอยู่แบบบำบัดยาเสพติดแบบสบาย

แล้วจ่ายเงินไปเป็นแบบโอ้โหรวมแล้วเป็นแสนเงินสดนะ
คือถ้าอย่างวัดท่าผู้ราชบำรุงที่กาญจนบุรี
ที่เราตามข่าวกันมานะ
วัดทางเนี้ยท่าผู้เนี่ยวัดท่าผู้เนี่ยเขาเก็บหมื่นสองค่ะ
อ่าค่าแรกเข้าหนึ่งหมื่น ใช่
ที่เหลือคือเดือนละ สองพัน สองพัน สองพัน เป็นค่าคูปองอาหารอะไรก็ว่าไป
นั่นเท่ากับว่าไอ้ส่วนต่างพวกนั้นเนี่ยมันไปอยู่ไหน
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมมีหลายกรณีนะคะ
ที่ต้องจ่ายเงินเกินกว่าที่ทางวัดเขาเรียกค่าเรียกเข้าแรกเข้าอะ

ใช่มีอีกมีแม่ของผู้บำบัดยาเสพติดอีกคน
เขาอ้างว่าตำรวจคนเดียวกันเลย มาเรียกเงิน คนเดียวกันเลยฮะ
กับการพาลูกแม่ไปบำบัดสามครั้งนะคะ
ครั้งแรกเรียกหนึ่งหมื่นบาทพาไปบำบัดได้สิบห้าวันกลับมา
ครั้งที่สอง สามพันบาทบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปหาหมอจิตเวช

ล่าสุด สิบเอ็ด สิงหาคมตำรวจคนเดิมเสนอว่าไปไหม
วัดท่าผู้ จะเสนอไปที่เนี่ยตลอดเลยไปไหมบำ อ่าวัดท่าผู้เลย
วัดท่าผู้ แต่ถ้าไปที่นี่ หกหมื่นนะแม่ หกหมื่นนะจ๊ะแม่
แม่บอกแม่จะไปเอาเงินมาจากไหนเงินไม่พอ
งั้นแม่ไปหาคนที่จะไปบำบัดฟื้นฟูยาเสพติด

โอ้โหมี ลดราคาโ อ้โหตายตายตายตาย มีแพ็กเกจแบบ นี้ค่ะคิดไหมว่าทำไมเขาถึง เรียกเงินเยอะจังเวลาส่งรถอะ ก็ไม่รู้อะ เอ้าก็เลยเคยถามเขานะว่าค่ารถจากกาฬสินธุ์ไปกาญจนบุรี มันแพงขนาดนั้นเลยติก็เลยวางสิ ตั้งสามหมื่นนะก็เลยวางสินี่ค่าเขาวัดแค่หมื่นสองเองก็เลยวางสินะ
ทีนี้เออ เออ เรา ลูกชายไปอยู่โน่นมันมันห่างสิบติดเนอะ
ก็เลยคิดว่าตัวเองสบายใจเออเสียเท่าไหร่ก็เสียไปว่างั้นเถอะ
ขอให้เราสบายเพราะว่าบ้านมันไม่มีผู้ใหญ่มีแต่เด็กกับคนแก่
เวลามันขึ้นไม่มีใครบังคับ
นั่นแหละก็เลยตัดสินใจเอาไป
ที่แรกว่าสองปีนะพอมีใบมาว่าปีเดียว
ถ้าปล่อยคุ้มคลั่งอยู่บ้านเนี่ยมันไม่รู้จะเป็นยังไงอะ
ใช่ไหมอาจจะเสียหลักหมื่นหลักแสน
ก็ไม่เป็นไรขอให้ลูกได้บำบัดยาเสพติดขอให้ได้หาย
แต่กลายเป็นว่ามันไม่ใช่แบบนั้นมันกลายเป็นลักษณะขบวนการ
ทีนี้หมอปลามือปราบสัมภเวษีกับทนายภัยศาลนะคะ
ก็เลยไปให้กำลังใจครอบครัวผู้ที่บำบัดยาเสพติด
พาผู้ปกครองของผู้บำบัดสี่คนไปให้ปากคำกับตำรวจ
แล้วก็เข้าพบผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาลสิน
เพื่อที่จะร่วมกันยืนยันว่ามันมีจริง
มีตำรวจมาเรียกรับเงินค่านำส่งผู้บำบัดเสพยาเสพติดจริง
หมอปลาบอกนี่ไงหลักฐานนี่ไงผู้ปกครองเนี่ยเขามายืนยันกันหมด
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกรสินก็เลยบอกว่ามีจริง
ท่านยอมรับแล้วนะคะว่ามีจริง
เป็นตำรวจยศดาบตำรวจและทำผิดจริง
ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงค่ะทำมานานสองปีกว่าแล้วด้วย
ส่งคนไปบำบัดประมาณสี่สิบคนแล้วด้วย
ตกลงค่าใช้จ่ายกับญาติมีตั้งแต่รายละห้าพัน
ไปจนถึงรายละหกหมื่นคุณผู้ชมลองคูณเอาเองสี่สิบคนแล้วนะคะ
ถ้าเอาค่าเฉลี่ยตรงกลางเอาคนละสามหมื่นอย่างนี้
คูณสี่สิบคนไปสิคะได้ไปกี่บาทแล้วนะคะ แต่ กี่ล้านเนี่ย

ไม่ได้แบบในนามความเป็นตำรวจนี่ลักษณะแบบนี้นะ

ถ้ามีตำรวจนายอื่นเกี่ยวข้องก็จะดำเนินการอย่างเด็ดขาดค่ะ
เราไม่ต้องการมามีปัญหากับเจ้าหน้าที่
แต่เราจะถามหาเจ้าหน้าที่ว่า
ท่านรู้ไหมว่าณตอนนี้องค์กรของท่าน
เจ้าหน้าที่ของท่านมีพฤติกรรมแบบนี้นะฮะ

แต่เมื่อทางเจ้าหน้าที่เลือกที่จะแจ้งความดำเนินคดีกับผม ผมก็ต้องจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องนำหลักฐานไม่ว่าการ
ซ้อมผู้บำบัดการโอนเงิน หรือการไปเจรจา
เพราะอะไรเพราะต้องปกป้องสิทธิที่ผมโดนกล่าวหา
เพื่อให้สังคมได้รู้ว่าสิ่งที่หมอปลาพูดไปมันคือเรื่องจริง
เจ้าที่ผมบกพร่อง ไม่ใช่ทุกคนนะครับ
เป็นแค่นายเดียวนะครับมีตำรวจนายเดียว
ตำรวจอีกสักคนผู้บัญชาผมเนี่ย
กาฬสินธุ์ สองพัน กว่านายเนี่ยทุกคนทำงานที่จะช่วยสังคมนะครับ
ช่วยบำบัดผู้ติดช่วยเหลือผู้ติดครับ
แต่รายเดียวรายนี้ไปทำ เขาอาจจะ
ไม่ใช่นอกเหนือหน้าที่ราชการไปทำส่วนตัวนะครับ
จะผิดจริงตามที่กล่าวอ้างซึ่งผมก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่ว่า
เขาไปบังคับขู่เข็นหรือไปเอาเปรียบประชาชนหรือไม่
นี่นะคะก็ถูกต้องค่ะก็มีตำรวจดีก็มีเยอะ
แต่ตำรวจที่ทำผิดเนี่ยมันก็มีตามลักษณะแบบนี้
คือท่านยอมรับเองว่าทำผิดจริงเป็นดาบตำรวจจริง

ใช่ค่ะทีนี้พอมีคนที่เป็นพยานให้กับหมอปลา
ว่ามันมีจริงผู้ปกครองของคนที่เขารับการบำบัด
แล้วก็ถูกเรียกเงินจริงจริงอะนะคะก็ไปให้ปากคำกับตำรวจเรียบร้อยแล้ว
ไปให้ข้อมูลกับตำรวจญาติของผู้บำบัดก็บอกว่าก็พอใจนะ
แล้วก็เชื่อว่าจะได้รับความเป็นธรรม
เงินที่เสียไปแล้วบางคนบอกว่าก็อยากได้คืนนะ
เพราะมันจำนวนไม่น้อยนะคะ
เงินสดกันไปเลยนะคือแบบเขาอยากได้คืนนะคะ
แต่บางคนก็บอกว่าก็ทำใจแหละ

แค่ได้ลูกกลับมาแค่ลูกเลิกยาเสพติดได้

พ่อแม่และคนในครอบครัวอยากได้นะคะ
คือเงินเสียแล้วเสียไปแต่ถ้าได้คืนก็ดี
แต่สุดท้ายคือถ้าเลิกยาเสพติดได้มันจะเป็นเรื่องที่ดีมาก
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่ไปอ้างกับผู้ปกครอง
ของคนที่พาไปบำบัดเนี่ยส่วนมากจะบอกว่า
เป็นค่าดำเนินการ ในการที่จะส่งไปจะพาไปซึ่งตรงเนี้ย ใช่ค่ะ
จะไปถึงขั้นสุดในการเรียกร้องขอเงินคืน

ใช่ค่ะแล้วก็ผู้เสียหายก็อาจจะต้องรวมตัวกันมาค่ะ
ว่ากี่คนกันแน่แล้วก็ไปรวมตัวกันเพื่อเรียกคืนอย่างนี้
อันนี้ไม่นับเรื่องการเอาผิดกับเจ้าหน้าที่
อย่างนี้มันผิดผิดหรือถูกหรือไม่ผิดหรือไม่ถูก
อะไรยังไงว่าอันนี้ผมไปช่วยเขานะเพื่อจะให้ลูกหลานเขาเนี่ย
บำบัดยาเสพติดนะผมไม่ได้ทุจริตอะไรเลยนะ

ผิดใช่ไหม ทำผิดจริงทำผิดจริงนะคะ